ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ผู้เสียหายนี่ถูกหลอกแน่นอนแล้วก็เชื่อว่า ทยอยมาเรื่อย
ตอนนี้ก็สี่ห้ารายแล้วนะครับก็ขอสงวนไว้ก่อนนะครับ
สี่ห้ารายแล้วที่ทยอยเข้ามา น่าจะมีอีกมาเรื่อยๆนะครับ
ถูกให้ออกราชการไปแล้วแต่ก็ยังลักลอบนำเครื่องแบบมาสวมใส่
มาแสดงตัวนะเพื่อให้ผู้พบเห็นได้เชื่อ ว่าสิ่งของนั้นเป็นสิ่งของสูง
ที่มาจากพระราชทานมาจากสถาบัน เป็นการประกอบฉาก
แต่ละลายก็โดนสามล้านห้าล้านเจ็ดล้านตอนนี้เจ็ดล้านโผล่แล้ว
ระวังมากค่ะเพราะว่าจะคนละลักษณะกันเลย
กับกรณีของหญิงไก่นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีความเปราะบางในเนื้อหาของข่าวเอง

แล้วทิ้งช่วงมาปุ๊บวันนี้เราเจอ

คู่นี้เนี่ยไปออกสื่อมาไม่ใช่ไม่เคยนะคะ
แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ได้คุยเฉพาะกับตัวของบริษัทภักดีชนก
คุณรัศมีจันทร์พลตรีต่อคุณไปรู้จักกันยังไง
ไปทำงานกันยังไงไม่ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในมือของสองท่านนี้
มีมากกว่านั้นรายชื่อบุคคลที่ลายล้อมคุณกิมเอง
คนที่เป็นอดีตข้าราชการหรือยังเป็นข้าราชการอยู่นะคะ

หรือแม้กระทั่งคนที่ก่อนที่จะเจอคุณกิมเอง
เจอคนอื่นก่อนเนี่ยใครเป็นคนชักนำมา

มีหลักฐานอย่างน้อยเต็มโต๊ะเรานะคะ
ที่เป็นทั้งรูปถ่ายแล้วก็เอกสาร
รวมถึงบทสนทนาผ่านแชทที่เขาแชทกันเนี่ยนะคะ

ซึ่งถ้าถามว่าทำไมไม่ให้โอ้พร้อมจะให้ค่ะ
แต่ว่าเอาบอกกันตรงนะคะเรียนก็ถามก่อนเข้ารายการ
ทำไมไม่ให้ตำรวจคะพี่ไม่ไว้ใจใคร
นี่ตำรวจนะคะยังไม่ไว้ใจเลยนะคะ
เราจะคุยกับสองท่านค่ะท่านแรกสุภาพสตรีนะคะ
คือเราจะเห็นว่าเธอเป็นประธานกรรมการบริหาร
แต่ว่าจริงแล้วก็มีตำแหน่งของนายก
ก่อตั้งสโมสรไลออนจังหวัดปฐุมธานีด้วย
คุณรัศมีจันทร์พักดีชนกอีกหนึ่งท่าน
คู่สมรสกันแล้วคนก็ฝากถามเยอะ

ว่าเป็นนายทหารยศขนาดนี้ไม่รู้เลยเหรอว่าเขาเป็นใคร

ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกปฏิบัติราชการ
หัวหน้าสำนักงานศูนย์กีฬากรมการทหารช่าง
พลตรีต่อคุณภักดีชนกสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดี ค่ะคุณจอมขวัญสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะ
ดิฉันถามคำถามแรกที่พลตรีต่อคุณเลยดีไหมคะ
เพราะว่าคนคาใจ ท่านเป็นทหาร

ทำไมท่านไปเสียทีให้กิมเองหรอคะ

เพราะว่าผมเนี่ยได้รู้จักกับเขาจากการที่เห็นการปรากฏตัว
ในครั้งแรกก็ทึ่งกับการปรากฏตัวเขาแล้ว
แต่ว่าผมก็ติดตามสืบเสาะค้นรู้อยู่ว่าเขาเป็นใคร

ไปสืบค้นมาเองนะฮะ ค่ะ
ก็ได้เห็นภาพที่เขานำมาแสดงให้เห็น
มีผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคมต่างมากมาย
ถ่ายรูปคู่กับผู้ใหญ่

จากผู้ใหญ่คนที่ถ่ายรูปคู่คุณกิมเองนั่นเอง ค่ะ
งั้นถ้าหากว่าผมจะเชื่อถือ เขาเนี่ย
ก็ไม่แปลกเพราะว่าบุคคลในภาพถ่ายนั้นเป็นการันตี

แล้วท่านดูข้อมูลอย่างอื่นไหมคะ

ท่านสอบขนาดนั้นไหมคะนอกเหนือจากภาพถ่าย

ว่าไปสอบมาจากทาง ทะเบียนบ้างนะฮะสำนักทะเบียนบ้าง
จากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้างที่ที่มีผู้ที่สนิทกัน
ก็นำข้อมูลมาก็ปรากฏว่าไม่มีชื่อกิมเองแท้เตียวนี้เลย
มีแต่ชื่อเปลี่ยนมา สามสี่ ชื่อ ตามที่ที่ตำรวจได้แจ้ง ค่ะ ค่ะ
และคดีต่างที่เขามีอยู่ก็ไม่มีคดี
มีแต่เป็นเจ้าทุกข์ ไม่มีคดีว่าเป็นจำเลยเลย
พลตรีต่อคุณถ้าที่ฉันถามในแง่ของณวัน
คือต้องบอกก่อนนะคะคือเส้นทางที่มาเจอกันเนี่ย
ทางฝั่งคุณกิมเองเนี่ยเข้ามาหาทางบริษัทถูกไหมคะ
คือเขาเป็นคนเข้ามาเพื่อที่จะร่วมงานเรียนเข้าใจถูกไหม

ทีนี้เวลาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่างที่พลตรีต่อคุณท่านบอกก็คือว่าไม่ใช่

เรียนถามอย่างนี้นะคะ
คือท่านให้น้ำหนักข้อมูลเรื่องประวัติคดี
ข้อมูลที่จากเพื่อนฝูง
หรือท่านให้น้ำหนักรูปถ่ายมากกว่ากัน
ตอนนั้นที่ตัดสินใจว่าอ้าวเข้าร่วมงานแล้ว
ข้อมูลเนี่ยเป็นส่วนประกอบว่าเขาไม่มีอะไร ในเรื่องคดี ค่ะ
แต่ที่ทำให้ผมเชื่อถือแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะ
มีส่วนส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องที่ว่าเขาแสดงตัวเนี่ย

คือคุณผู้ชมคะที่เห็นบนโต๊ะรายการเรา

เพราะก็ต้องยอมรับว่าบุคคลที่อยู่ในนี้เนี่ย
เราไม่ทราบว่าบุคคลไหนที่ร่วมด้วยอย่างจงใจ
หรือใคร โดน หลอกเป็นเหยื่อหรือว่าโดนหลอก มาเช่น กัน
ทีนี้ดิฉันเข้าใจถูก
เพราะเราคุยกันก่อนเข้ารายการว่าคุณรัศมีจันทร์มีหลักฐาน
อย่างน้อยก็เนี่ยบนนี้ที่ยังไม่ได้ให้ตำรวจ

แล้วก็ข้อมูลที่ก็ยังไม่ได้ให้ตำรวจทั้งหมด

ทำไมคะในเมื่อเรากล้าเปิดหน้าก่อนคนอื่นเลยนะ
ยังไม่เจอท่านพลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุขค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกทั้งหมด
คือใครก็ได้ค่ะเป็นข่าวแล้วนี่
มีความมั่นใจในท่านในการทำงาน
แล้วก็ในตัวท่านพลตำรวจตรีสมหมายมากค่ะ

คุณผู้ชมที่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเรา

แล้วก็เราก็ไปดูด้วยว่าทางท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยท่าน

ส่วนใหญ่ข้อมูลที่ได้ที่เก็บไว้เนี่ยคือได้จากไหนบ้างคะ
หนึ่งจากโทรศัพท์มือถือ

สองหน้าไทม์ไลน์ของ คุณกิมเฮงเองเลย
แล้วก็จากมือถือเขาที่เขาให้เราดู

คือเหมือนกับนั่งคุยกันแล้วเขาก็เอามือถือเขาให้ดู ให้ดู
ส่วนใหญ่เป็นรูปหรือว่าเป็นบทสนทนากับคนอื่นคะ

ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นรูปอย่างที่เอามาเนี่ยจะเป็นรูป
แต่ส่วนบทสนทนาจะเป็นคุยทางโทรศัพท์
นั่นจะเป็นการคุยกับผู้ใหญ่ให้เราได้ยิน

ทีนี้ที่อยู่บนโต๊ะที่ฉันเต็มโต๊ะเลย
เอาอย่างนี้คือตอนนี้มีคุณกิมเอง
แล้วก็มีผู้ชายอีกสองคน
ที่ตำรวจบอกว่าเนี่ยเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ

คือคนที่เรารู้ว่าเกี่ยวแน่เนี่ย มันมีกี่ชั้น

มีมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คนใกล้ตัว คนใกล้ตัวคือคนในครอบครัว
ที่ติดตามเป็นประจำอยู่เนี่ยห้าคนนี้นะคะ
ที่จะไปด้วยทุกครั้ง แล้ว ก็คือคนในครอบครัวจากการที่เราได้สัมผัสพูดคุยกันเนี่ย ค่ะ
เขาคือคนที่ได้พูดได้พูดช่วยการันตีกันและกันแล้วก็ส่งกันและกันเนี่ย
และรวมทั้งเราเห็นไปไหนมาด้วยทุกครั้ง
จริงตั้งแต่การแต่งหน้าที่มีช่างช่างแต่งหน้าติดตามตลอดเวลานะคะ
ช่างถ่ายรูป คนถือกระเป๋า คนขับรถ ที่เป็นนายตำรวจ ค่ะ
ที่เป็นอดีตในตำรวจชั้นที่เขาบอกว่าเป็นในพลเนี่ยค่ะ
ที่เห็นด้วยทุกครั้ง อันนี้นี่นี่นี่คือเฉพาะที่เรา ค่ะ
แล้วก็อีกคนนึงก็คือพูดถึงได้ไหมคะก็คือคนในครอบครัวเขาที่เป็น
คนในครอบครัวเนี่ยมีใครบ้างคะที่เรารู้ว่าต้องรู้เรื่องนี้แน่

คือคุณกิมเองเนี่ยเป็นแม่ของที่บ้านนะคะแล้วก็สามีคุณกิมเอง
สามีคุณกิมเองไปไหนมาไหนมาเจอตลอดไหมคะ?
เจอทุกครั้งไม่เจอครั้งเดียวที่ไปถวายพระพร เจอกันตลอด
เจอกันตลอด นอกนั้นประกบกันตลอด
เจอกันคือสองเดือนมาเนี่ยรู้จักกันสองเดือนเจอเขาเจ็ดครั้งก็เจอห้าครั้งสามีนะคะ
สามีคุณกิมเองโทษนะคะคือเป็นทำงานเอกชนธรรมดา
เป็นอดีตในตำรวจ ค่ะเป็นอดีตในตำรวจเขาบอกว่าเป็นยศในพล

แล้วก็คนในครอบครัวเขามีใครอีกคะนอกจากเขาสองคน

ผู้หญิง ลูกสาวที่ดื่มไวน์ขวดละห้าหมื่นนะคะ ลูกสาว
ค่ะ ลูกสาวเนี่ยไปไหนมาไหนทุกครั้งไหมที่เรา
ทุกครั้งแต่ไปทานอาหารจะเจอ
คือเรารู้บทบาทไหมคะอย่างเช่นคุณกิมเองเนี่ยคงเป็นคนในข่าวที่เราได้ข่าวเขาเยอะแล้ว

สามีคุณกิมเองเนี่ยเวลามาคือเขาบทบาทหน้าที่เขาคือยังไงคะ

ถ้าเกิดว่ามาเพียวสองครั้งเนี่ยก็เพราะคุณคุณหน่อยเนี่ยขับเอง อ่า
แล้วลูกสาวลูกสาวทำอะไรคะทำหน้าที่อะไรคะ
ลูกสาวก็จะมาดื่มวาย

เขาก็จะบอกเป็นเป็นมือมือมือวายอะค่ะรู้เรื่องวายดีที่สุด

ตอนที่มีข่าวแรกเนี่ยเราพยายามถามทางสอบสวนกลางนะคะว่า
สามารถบอกได้ไหมว่ามีข้าราชการที่ยังรับราชการอยู่เนี่ยนะคะ
ยังเป็นข้าราชการอยู่เนี่ย เกี่ยวข้องด้วยไหม

ของตัวเองเท่าที่สัมผัส

งั้นเดี๋ยวก่อนละเอียด
คือคิดว่าถ้าสมมุติใช่นะคะข้าราชการเหล่านั้นเนี่ย
รู้เลยไหมว่าตัวเองกำลังอยู่ในกระบวนการหรือเครือข่าย
ของคนที่ทำอะไรอยู่หรือ หรืออาจจะเป็นเหยื่อเหมือนกันอันนี้ต้องขอ บอกว่า

แต่ว่าในบางครั้งที่ได้ยินการสนทนาต่อหน้าเรา
ต่อหน้าเราเนี่ยในในเวลาที่คุณกิมเฮงพูดเรื่อง
วิ่งตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ยโยกย้ายเนี่ย

วิ่งตำแหน่งนี้ขอโทษนะคะถามต่อหน้าท่านเลยนะคะ
ทหารหรือตำรวจคะส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกว่าเขาติดต่อกันอยู่เนี่ยค่ะ
ตำรวจค่ะ
ในระหว่างที่ได้มีการทำงานร่วมกันค่ะพลตรีต่อคุณ
คือท่านได้เคยเห็นคนแวดล้อมเขาหรือคนที่เขาคุย
หรือแม้กระทั่งมาเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ย
ที่เป็นข้าราชการอยู่บ้างไหมคะเอาที่ท่านรู้จักในแวดวงท่านนะคะ
ไปเห็นตอนงานใหญ่ๆงานรับรางวัลงานเลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ
ที่มาร่วมงานก็ตามมารับรางวัลก็ตาม
ก็จะเข้าไปทำรู้จักไปคารวะคุณกิมเองเนี่ยใน
ในการปรากฏกายแบบอลังการทุกครั้ง
คือมีรุ่นพี่รุ่นน้องเราที่รู้จักไหมคะ

ครับ ยศน้อยกว่าผมต้องรับราชการอยู่
ตั้งแต่มีข่าวนี่โทรคุยกันหรือเจอใครที่อยู่ในแวดวงแล้วอ้าวเฮ้ย

โทรไปก็ไม่รับไม่รับสาย เงียบ

ตอนนี้เวลานี้ไม่มีใครคบเราแล้วค่ะน้อยมาก
คนที่เหลือครบเนี่ยแต่มันก็ดีไงคะ

ลักษณะที่แบบว่าโทรไปติดต่อไม่ได้อะไรนี่

ตกใจว่าตัวเองโดน โดนอยู่ในนั้น

หรือเขาเอาด้วยกับเครือข่ายกิมเอง

ผมว่าน่าจะตกใจ เฮ้ยมีรูปเราไปปรากฏด้วย

เอาอย่างนี้ค่ะดิฉันให้เป็นคนเลือก
รูปไหนที่พอจะให้ดูได้บ้าง
ที่ยังไม่ได้ให้ตำรวจหรือยังไม่ได้ออกสื่อที่คิดว่า

เลือกเองนะคะ
คิดว่าอันนี้มันมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทำไม

น่าจะรู้มันเป็นประโยชน์กับคดีตำรวจเจ้าหน้าที่น่าจะได้รู้ไว้
ค่ะก็เริ่มต้นก็คือเคยยอมรับกับกับกับสื่อ
สื่อไปเมื่อวันที่ไปพบกองปราบว่าที่เขาถามว่าเนี่ยเป็นถึง
ถึงเขาถามว่าเราเรียนจบที่ไหนเราก็บอกเรียนจบรามคำแหง
สื่อสารมวลชนโทนิติศาสตร์ แล้วก็พระปกเกล้าการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
เขาก็บอกว่าเป็นถึงระดับนี้ทำไมเหมือนโง่อะไรอย่างนี้ให้คนหลอก
ให้คนไม่รู้หนังสือมาหลอก นะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดดิฉันยอมรับว่าดิฉันโง่แล้วไม่ไม่ไม่ดึงอาน้องมาเกี่ยวข้องในดิฉันก็ยอมรับ ค่ะ อ่า
แล้วก็บอกว่าถ้าจะบอกว่าโง่เนี่ยก็ต้องมีคนโง่กันเกือบทั้งประเทศนะคะยังไงคะ
ก็คือภาพที่เขานำมาให้ดิฉันและไม่สามารถออกสื่อได้เนี่ยมันเป็นภาพของท่านผู้ใหญ่นะคะระดับสูง
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ ตั้งแต่ระดับ เอ่อ ค่ะ เดี๋ยวฉันพูดให้เดี๋ยวฉันพูดให้
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพบางภาพที่อาจจะออกสื่อหลัก อันนั้นไม่น่ามีปัญหา
ก็มีน้ำหนักส่วนหนึ่งมีภาพบางภาพที่ไม่ได้ออกสื่อหลักแล้ว
อาจจะมีการส่งต่อกันคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นส่วนตัวมีส่วนหนึ่งและก็มีภาพบางภาพที่ดิฉันก็เชื่อว่า
แม้แต่การส่งต่อเองก็ ก็น่าน่าหวาดเสียวนะคะแต่ภาพที่คุณรัศมีจันทร์บอกมาทั้งหมดเนี่ยแหละ
คือสาเหตุว่าทำไม อ่า ถึงเชื่อ ถึงมีความเชื่อว่าเขาอยู่ใกล้ชิด ค่ะอ่าอืม
เพราะว่ามี ถ้าภาพใกล้ชิดจริงๆเนี่ยประมาณสักสิบภาพที่ดิฉันมีความเชื่อขนาดนั้นนะคะ
แล้วก็รวมทั้งที่บอกว่าเป็นด็อกเตอร์เนี่ยที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยนะคะที่ท่านขออนุญาตให้ดู
อันนี้คือปริ้นออกมา ปริ้นปริ้นออกมาจากหน้าไทม์ไลน์แล้วก็ที่เขาเคยส่งให้ดิฉัน ของของไลน์ใช่ไหมคะของ
คือไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือภาพของคนในในมือของคุณรัศมีจันทร์เนี่ย
คือบางท่านก็อาจจะตกเป็นเหยื่อนะใช่ไหมคะ
เป็นได้เนี่ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจนะคะ
เราไม่ฟันทงให้นะคะอันนี้ภาพในไลน์ของเขาเหมือนกัน
ภาพในไลน์ของเขาภาพที่เอามาทั้งหมดเนี่ย
ถ้ามาใหม่เนี่ยค่ะจะเป็นลายที่เขาเคย นั่นขึ้นมานะคะ
คือภาพนี้คือภาพที่โชว์ได้นะ ภาพที่โชว์ได้
มันมีภาพอื่นที่โชว์ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือ
และที่บอกว่าในกรณีที่ถ้าบอกว่าตุ๋นหยดสุดท้ายเนี่ย
ไม่ใช่ดิฉันแล้วแหละ ใครคะ?
หยดสุดท้ายของกิมเฮงน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ พักก่อน

ยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นหลักฐาน
คือวันนี้เราคุยกันบอกว่าไม่ต้องคุยแล้วนะ

แต่รู้อะไรบ้างแล้วคิดว่าคนอื่นต้องรู้ด้วย
มันเป็นคดีเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาเล่าต่อค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ที่มาเนี่ยคือเริ่มให้เห็นโครงสร้างนะคะ
ว่าเอาเท่าที่ใช้เวลากับคุณกิมเองนี่กี่เดือนคะ

เดือนกับไม่กี่วันนะคะเพราะรู้จักวันแรกสิบเก้าเดือนหก
มิถุนายนนะคะแล้วก็จากนั้นก็คือเริ่มเข้าหาที่เห็นเคยพูดให้ข่าวไว้หรือเปล่าคะ
บอกว่าคือก่อนจะถึงตัวกันเนี่ยมีคนเหมือนกับเป็นคนชักพามาให้รู้จักกัน ค่ะ
มีมีคน
แล้วก็สมัครเป็นนักแสดง
ค่ะเข้าสมัครกันแรกแล้วก็
ดิฉันก็แทบจะเชื่ออยู่แล้วเพราะว่า
เขาเป็นผู้ที่ทำกิจกรรมระดับชาติเยอะมาก
คนนี้นะ คุณคุณเอเนี่ยนะคะแล้วคุณเอก็แนะนำให้รู้จักกับคุณกิมเองอีกทีนึง ค่ะ คุณเอเนี่ยค่ะ
แนะนำในไลน์ ส่งโปรไฟล์มาว่าฝากคุณหญิงแม่ด้วย เล่นละครด้วย อ่า

เรียกคุณกิมเองว่าคุณหญิงแม่ นับถือกันหรือเป็นลูกถูกต้องค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเรียกคุณหญิงแม่ก่อน
แล้วก็พอพอพอมาเรื่อยเขาก็บอกว่าเป็นแม่ลูกกันค่ะ
แล้วเราได้ถามไหมคะว่าแม่ลูกจริงไหม

แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นลูกสาวที่มาดื่ม ไวน์อะไรไม่ใช่คนละ คนค่ะ
ไม่ใช่คนนั้น ลูกลูกแท้ อ่าค่ะ
พลตรีต่อคุณค่ะคือมีคนในกลุ่มไหนอีกบ้าง
เท่าที่เราทราบอาจจะเข้าไปอยู่ในแวดวงนี้
ไม่ว่าจะด้วยสถานะว่าเป็นเหยื่อโดนหลอกหรือว่าเผลอเข้าร่วมกัน

เห็น เพราะว่าเขาต้องทำอะไรกันเป็นทีม ตั้งแต่ช่างแต่ง
หน้าติดตามมีการวางแผนรับโทรศัพท์ปลายสายว่าเป็นผู้ใหญ่
ทุกอย่างมันทำให้สอดคล้องไว้ว่าของเขาอยู่ในบุคคลชั้นสูง
คนที่น่าจะเกี่ยวข้องเนี่ยคนสำคัญสำคัญ
ใช่ผู้ชายสองคนที่ถูกจับไปแล้วหรือเปล่าคะ?

ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็คนที่เอาดอกไม้มาให้ก็ไม่ใช่สองคนนี้
ซึ่งในคราวของคุณรัศมีจันทร์นี่เป็นคนอื่น
เป็นคนอื่น เอามา ใส่มีสองคน เอามา ใส่ชุด ค่ะ
เป็นเยาวชนคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำ

ในส่วนของการไปใช้หน่วยงานราชการต่าง
เหนือจากที่บอกไปใช้สโมสรในเรื่องของการคัดเลือกนักแสดงแล้วเนี่ยนะคะ

ว่าเขาเองก็ติดต่อกับหน่วยงานอื่น
หรือว่าเชื่อมโยงกับหน่วยข้าราชการ
อ่าไม่ใช่แล้วค่ะอันนี้คุณจอมขวัญน่าจะรับข้อมูลมาไม่ถูกต้องแล้ว

คือเรื่องการใช้สโมสรในการรับสมัครนักแสดงเนี่ย
มันเป็นเรื่องของหจกภักดีชนกมีเดีย นะคะ อ่า

ทางเราทางทางตัวตัวตัวพี่เมย์เนี่ย
เป็นคนทำหนังสือถึงท่านเจ้ากรมการฐานช่าง
ขอใช้สถานที่ในการรับสมัครนักแสดงแคสติ้งนักแสดงในวันนั้น
ไม่ใช่ว่าเขามาอ้างนะเป็นทางเราแล้วเขา
เราค่ะ เราเป็นคนติดต่อและเราก็ติดต่อผ่านท่านพลตรีต่อคุณอ่าทางเรา
แล้วท่านต่อคุณก็ไปขอกับท่านเจ้ากรมการทหารช่าง
แล้วในส่วนของการทำงานกับเขามีไหมหน่วยงานที่ทำให้เรารู้สึกว่า
หน่วยงานเกี่ยวข้องเขาสามารถจะพูดกับข้าราชการพูดกับหน่วยงานนี้

ที่เขาพยายามอ้างความรู้จักกับข้าราชการอีกมีไหม?
เราไม่เห็นนะแต่ว่าได้ไปเห็นในตอนรับรางวัล
ที่เราไปเจอกันตอนรับรางวัลนะโอ้รู้จักคนที่อยู่ในราชการเยอะหลายคน
รวมทั้งส่วนราชการที่เป็นผู้มอบรางวัลด้วย
ได้ไปทักทาย ผู้ส่งผู้สื่อข่าวก็รู้จักหลายคน

ผู้สื่อข่าวใช่ไหมคะผู้สื่อข่าวก็เหมือนกับรู้จักคุ้นเคย

คือทำให้รู้สึกว่าเขาก็รู้จักคนอยู่มากหน้าหลายตา
มากๆค่ะใช้คำว่ามากหน้าหลายตาไม่ได้
เพราะว่าอย่างผู้สื่อข่าวช่องสามเนี่ยมากอด หอมแก้มเลยค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็ ประธานจัดงาน

กับแอมได้ค่ะกับแอมได้เดี๋ยวเราปิดไมค์ให้ใน

คิดว่าอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ทางตำรวจให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยนะคะ
ว่าผู้เสียหายตัวเลขมากสุดอาจจะเจ็ดล้านนะตอนนี้นะณตอนนี้นะคะ
เชื่อว่ามีคนที่โดนมากกว่านี้ไหมคะ?
เชื่อว่ามากกว่านี้ค่ะ เชื่อมากกว่านี้ครับ
ผมว่าคนที่อยู่ในรูปที่ที่ได้เห็นจากที่เขาส่งมาให้ดู

ให้มีรูปติดอยู่เหมือนกับที่ที่ผมโดนโดนถ่ายภาพร่วมกับเขา
แล้วก็อาจจะถูกหลอกเสียเงินเสียทอง
เพราะว่าในทีมเราเนี่ย มี น้องอีกคนนึงไปก่อน แล้ว
ที่โดนหลอกไปเป็นหลักล้านเหมือนกัน
ค่ะเป็นน้องผู้ชายที่ที่เขามาร่วมในการรับสมัครนักแสดงเนี่ย
น้องเขาก็ยืนยันว่าเขาโดนไป

แล้วก็ส่วนประธานที่จัดงานเนี่ย
เขาก็ทำให้เราเห็นว่าเขาพูดคุยกันอย่างอย่างสนิทสนมอย่างสั่งได้อะค่ะ
แล้วก็พี่นอกพี่เทามากลงมาส่งรับดูแลแล้วก็พูดคุย
คำพูดที่ใช้นะคะมันบ่งบอกถึงคนที่ ที่สนิทสนมกัน
เวลาที่คุณกิมเองเรียกตัวเองกับคุณรัศมีจันทร์เรียกตัวเองว่าอะไรคะ

แล้วคนที่ติดต่อให้อย่างคุณเอที่บอกเนี่ยนะคะ

แล้วตัวลูกสาวตัวลูกสาวที่บอกว่ามีมากับสามีแล้วมาดื่มไวน์เนี่ยนะคะ
คือลูกสาวเรียกแม่เขาว่าอะไรคะ เรียกตัวแม่ก็เรียกว่า

สุดท้ายขอปิดท้ายที่คุณรัศมีจันทร์ค่ะจนถึงตอนนี้เอายังไงต่อ
คือตอนนี้เราต้องการจะบอกอะไรบ้างเพราะรู้สึกจะเป็นสองคนที่ออกหน้าเยอะสุดสำหรับผู้เสียหายนะ ค่ะ

ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาต คุณจอมขวัญขอใช้พื้นที่นี้สักนิดนึง
เนื่องจากความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันก็ขออนุญาตใช้สื่อนี้นะคะ ขอกราบขออภัยท่านนายกสมาคมไทยแห่งรัฐวิกตอเรีย
ท่านเอกอัครราชทูตไทย ท่านกงสุลกิตติมศักดิ์ไซมอน ท่านทูตทหาร แล้วก็ คนไทยทุกคนที่นครเมลเบิร์น
ที่ได้เคยให้โอกาสดิฉันเนี่ย เป็นตัวแทน ไลออนจากประเทศไทย และตัวแทนคนไทยจากประเทศไทยไปร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่นครเมลเบิร์นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อจะส่งผ่านความรู้สึกความจงรักภักดี
ไปร่วมในงานเฉลิมพระเกียรติที่นั่น ค่ะ
แล้วดิฉันก็ได้เลือกค่ะ

แล้วก็ขอเพิ่มอีกนิดนึง
ก็ขอกลับขออภัยท่านอาน้อมพงษ์กาญจนานุกูล

แล้วก็ผู้บริหารของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก

ที่มีสื่อบางช่องได้ นำนำไปออกโดยไม่เบลอภาพ เข้าใจค่ะ

ขอกราบขอบพระคุณขอโทษอย่างเป็นทางการ

คุณผู้ชมยังตามต่อนะคะยังตามต่อนะคะเรื่องนี้สวัสดีค่ะ